ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรัก คนโสดพึงพอใจใครให้ใช้ความเพียร
อย่าท้อพอมีหวังสร้างรักแท้ต่อกัน คนมีคู่ต้องเอาใจใส่กันมากๆ
สุขภาพคู่รักคู่ครองหรือญาติจะเจ็บป่วยได้รับภัย
หรือมีเคราะห์มีปัญหาต้องการความใส่ใจดูแลจากท่าน
การเงินคนเป็นเจ้าหนี้มักถูกลูกหนี้ชักดาบ
ไม่ยอมรับการเป็นหนี้หรือรับเป็นหนี้แต่ไม่มี
ไม่หนีไม่จ่ายจะเดือดร้อนเพราะเงินทำของหายไม่ได้คืน
การงานจะถูกยกเลิกข้อตกลงหรือผัดผ่อนการชำระหนี้สิน
ถ้าติดต่อกับราชการจะไม่ได้รับความสะดวกเพราะเอกสาร
ให้เตรียมซองเปล่าไปสองซองเพื่อแก้เคล็ด
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโขนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์